ส่วนอันนี้ไม่รู้เกิดขึ้นที่ไหนแต่เกิดขึ้นในไทยนั่นแหละ
ปลิวไม่ใช่ปลิวธรรมดานะปลิวทั้งเต็นท์เลยค่ะ
เห็นไหมล่ะปลิวทั้งเต็นต์จริงขาเขอเต็นต์มาหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วเนี่ยจังหวะที่มันลอยขึ้นแล้วก็หมุนหมุนหมุน
ที่เห็นเนี่ยมันอยู่เหมือนกับกลางสนามกีฬาเลยคุณสุดสกุล
โอ้โหมันพัดแรงเหมือนกันนะคุณขนาดเต็นต์เนี่ยเต็นต์ใหญ่นะ
ใช่ค่ะตอนแรกดิฉันยังไม่รู้ว่าเต็นต์ตรงนี้มันเกิดขึ้นที่ไหน
เพราะคนเขาก็ไปถามนะว่ามันเกิดขึ้นในงานอะไรเจ้าของคลิปเขายังไม่ตอบ
แต่ว่าตอนนี้ดูล่าสุดได้คำตอบแล้วค่ะ
นี่คืองานกีฬาอำเภอกันทราลมที่ศรีสะเกดค่ะ
แต่อันนี้มันเขาเรียกว่าลมอะไรนะคุณลมบ้าหมูลมอะไรลมหัวกุดใช่ไหมพายุหมุนแบบนี้
มันพัดเต็นต์ที่อยู่กลางสนามลอยปลิวนะคะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์นี้เขาจะแข่งกีฬากันวิ่งหนีตายกันก่อนนี่
เห็นไหมพาเด็กผู้ใหญ่ต้องพาเด็กตัวเล็กออกมาจากจุดตรงนั้นด้วย
กลัวว่าจะโดนขาเต็นต์ฟาดเอา
เหตุการณ์นี้เนี่ยคนเขาก็บอกว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นจากการที่ตอนที่กางเต็นต์ตั้งเต็นต์
ไม่ได้ตอกเหล็กงอมัดกับขาเต็นต์หรือเปล่าแล้วมันก็เลยปลิวแบบนี้
แล้วยิ่งพอมาเจอเนี่ยค่ะลมบ้าหมูลมหัวกุดด้วย
ท้องฟ้ายังสว่างยังโปร่งไม่ได้มีเมฆฝนนะ
แต่พอเกิดลมแบบนี้มันจะมาเร็วมาแรงแล้วแป๊บเดียวเนี่ย
มันก็จะหายไปแต่ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นลองดูสิคะมันเป็นแบบนี้เลย